เขาเข้าพิธีบวชอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบีดามันดานะคะ
ซึ่งก็ได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมด้วยด้วยการไปจำวัดที่ป่านันทบุรี
ยานสังวรารามจังหวัดน่านพอศึกปุ๊บกลับมารับงาน
ก็เลยมีเรื่องเล่าระหว่างจำวัดให้พี่นักข่าวฟัง
แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์แบบชวนขนหัวลุกสักนิดหนึ่งนะ
ถึงขนาดที่ว่าหนุ่มกั้งเองเนี่ยต้องถึงกับแผ่เมตตากันเลยทีเดียว
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
แผ่เมตตาไปก่อนหน้านั้นแล้วเพราะว่าทำวัดเย็นไว้แล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็แผ่เมตตาไปแล้วแล้วเราก็สวดมนต์ก่อนนอนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จริงแล้วก็มีเหมือนเห็นบ้างแต่ไม่อยากจะพูด
เพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบตาฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ที่เราไปถึงวันแรกเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้เขาจะนอนรวมกัน
แล้วเราล่ะเราล่ะเราต้องไปนอนแยกหรือว่ายังไง
พอพระทุกรูปเนี่ยที่ไม่ใช่เราเนี่ยเขาบอกเขาจะนอนรวมกัน
ก็ทำให้เราใจแป้วเฮ้ยเขาเจออะไรกันอะไรกันอย่างนี้
เราก็ถามเขาว่าอย่างนี้ผมควรมานอนด้วยไหม

มันคือการทดสอบจิตบางคนก็เหมือนแบบว่าไม่ไหวเลยจนต้องศึกก็มี
ใช่ครับผมเราก็ถือว่าโชคดีที่ตอนนั้น
บวชไปแล้วประมาณสิบกว่าวันมันก็นิ่งแล้ว
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่หนุ่มก้างเขาเจอมา

พระท่านก็ทักด้วยเรื่องของชื่อ
ก่อนหน้านี้เขาชื่อว่ากั้งวรกรแต่ว่าพระทักว่าถ้าเกิดว่ามีคำว่าวระเนี่ย
อาจจะทำให้เหนื่อยกับงานที่ทำอยู่ก็เลยตัดวาระออก
ฉันไม่ได้อ่านชื่อผิดนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาคือกั้งวรกร
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกั้งกรแล้วแน่นอนว่าในอนาคตก็น่าจะมีงานไหลมาเทมา
คือเรื่องเปลี่ยนชื่อกับคนไทยเนี่ยเป็นของคู่กันนะเดี๋ยวนี้เขานิยมเปลี่ยนชื่อ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลไม่ใช่แค่คน